มาดูเหตุการณ์ที่ยะโสธรคุณผู้ชมค่ะ
เราสูญเสียในตำรวจที่กล้าหารไปอีกหนึ่งนายนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่สารวัตรสืบสวนที่เรียกกันว่าสารวัตรต้นนะคะ
กระโดดน้ำเพื่อที่จะไปช่วยลูกน้อง

คดียาเสพติดที่กำลังจะจมน้ำ
แต่ว่าด้วยความที่หมดแรงนะครับ
ไปได้ แค่ครึ่งทางท่าน ก็จมน้ำเสียชีวิตไปก่อน น้ำห้วยแปะคนจะฮู้ บ่อยู่หม่องใด

ท่านเองเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับการเลื่อนยศมาหมาดด้วย
เนี่ยค่ะมันพอเหมาะพอเจาะเหลือเกินนะคะ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตอนบ่ายสามโมงครึ่งในลำห้วยแก้วที่เชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำนะคะพัน
ว่าที่พันธุ์ตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปนี
หรือที่เรียกกันว่าสารวัตรต้น
สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองยะโสธรค่ะ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยชุดสืบสวนออกปฏิบัติหน้าที่
แล้วไปพบผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติดขี่มอเตอร์ไซค์ผ่าน

ผู้ต้องสงสัยเนี่ยพอโดนตรวจก็ทิ้งรถกระโดดลงน้ำหลบหนีนะคะ
ดาบตำรวจนัชชาทองมณีผบหมู่สืบสวนกระโดดตามลงไป
ผู้ต้องสงสัยไปไปควบคุมตัวได้ตอนที่อยู่กลางลำห้วย
แต่อย่างที่เราเห็นนะคะน้ำมันลึก
ต่างฝ่ายต่างก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ทั้งตำรวจทั้งผู้ต้องสงสัยหมดแรงจะจมน้ำ
ก็ร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ข้างบน
สารวัตรต้นเห็นท่าไม่ดีนะคะ
ก็ถอดเสื้อผ้านะคะกระโดดลงไปช่วยลูกน้อง

ท่านก็เกิดหมดแรงแล้วก็จมหายลงไปต่อหน้าต่อตาคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
การค้นหาร่างสารวัตรต้นเนี่ยก็เป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ

ระดับน้ำเนี่ยคือน้ำมันเป็นมันเป็นพื้นที่กว้างด้วย
ระดับน้ำก็ลึกมากกว่าสี่เมตรด้วย

ก็พบร่างสารวัตรต้นจมอยู่ใต้น้ำห่างจากจุดที่จมประมาณ ยี่สิบ เมตรค่ะ
สำหรับว่าที่พันตำรวจตรีเอกพงศ์หรือว่าสารวัตรต้นเนี่ยนะคะ
อย่างที่เรารายงานไปคือท่านเพิ่งจะได้รับ การแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพันตำรวจตรี
เมื่อ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แต่ว่าก็ต้องมาจบชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่คือไล่จับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติด
เนี่ยค่ะมีบุตรสาวสองคน
เมื่อช่วงเช้าร่างของสารวัตรต้นก็ได้เคลื่อนออก
มีการเคลื่อนร่างออกมาจากโรงพยาบาลยะโสธรกลับสู่บ้านเกิดที่ร้อย
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
ครอบครัวก็รอรับด้วยความโศกเศร้า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไปเป็นประธานในพิธีรดน้ำหลวงอาบศพนะคะ
ซึ่งทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณพ่อของสารวัตรต้นค่ะ
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าสารวัตรต้นมีลูกสาวสองคน
ขวบคนหนึ่งแปดขวบคนหนึ่ง
ชีวิตครอบครัวเนี่ยสารวัตรต้นได้หย่าร้างกับภรรยาเมื่อช่วงปี สองพัน
แล้วอุปนิสัยส่วนตัวก็เป็นคนรักพวกพ้องรักครอบครัว
เป็นคนทุ่มเทกับการทำงานค่ะ
ลูกชายเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสภเมืองยโสธร
แล้วก็เพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม
ยังไม่ทันได้รับตำแหน่งใหม่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อนค่ะ
พ่อภูมิใจในการทำงานของลูก
ทุ่มเทให้กับงานจนตัวเองต้องเป็นอย่างนี้
ตัวเองต้อง ต้องลูกเต้า ครอบครัวเสียใจ
แต่ว่าพ่อก็จะดูแลทุกอย่างแหละ
ไม่ไม่ให้มีปัญหาอะไรหรอก ตราบเท่าชีวิตพ่อยังมีอยู่
ลูกของพ่อ พ่ออยากให้เขาไปดี

ไม้ที่อยู่ใต้น้ำเพราะว่ามันหมดแรง

แต่พอไปใกล้จะถึงฝั่งแล้วเนี่ยสารวัตรต้นก็จมหายไป
ดาบตำรวจนชาบอกคงเป็นตะคริวค่ะ
เพราะว่าน้ำเย็นมากเขาก็อยู่ในน้ำด้วย

เสียใจที่สูญเสียหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานที่ดีไปค่ะ

เป็นคนหนุ่มไฟแรงครับ

สัก เดือนหนึ่งครับบวกลบนิดหน่อยประมาณนี้ครับเดือน ครับ ก็พาลุยตลอด เสียแกไปแบบนี้พี่เองพี่รู้สึก

ขณะที่เฟซบุ๊กของแฟนสาวของสารวัตรต้นนะคะ
ท่านนี้ค่ะก็บรรยายถึงสารวัตร
เอาไว้บอกว่าสารวัตรต้นเป็นคนเก่งใจดีและกล้าหารมีคนรักเยอะแยะเต็มไปหมด
แต่เป็นคนตัวใหญ่ที่ชอบน้อยใจแฟนค่ะและสารวัตรต้นเนี่ยเคยพูดเสมอว่าให้เลิกเป็นเด็ก
เพราะปีหน้าจะต้องเป็นแม่บ้านคือจะแต่งงานกัน
คือกำลังจะมีข่าวดีนะคะเธอก็บอกว่าสารวัตรบอกต้องเข้มแข็ง
แล้วเธอก็บรรยายต่อบอกเขียนมาถึงตรงนี้ก็ร้องไห้นะคะ ขอบคุณที่รักและขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ
ภูมิใจในตัวสารวัตรต้นที่สุดจนกว่าจะพบกันใหม่แล้วก็เชื่อว่าจะได้พบกันอีกค่ะ
ก็ขอสดุดีในความกล้าหาญแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสารวัตรทุกท่านด้วยนะคะ